ก่อนหน้านี้จำได้ไหมที่ฉันพาไปดูกระจงหลังเงินใช่ไหม

ไม่ใช่กระจงแต่เป็นเสือโครง
เสือโครงที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
เป็นเสือโครงตัวผู้โตเต็มวัย
เขาบอกว่าสวยมากคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันเลย
สวยขนาดไหนกำยำร่างใหญ่ขนาดไหนนะคะ

ถ้าคุณไปนอนแบบอยู่แนวนอนเทียบกับเสือตัวนี้

ที่ติดตั้งอยู่ในป่าลึกพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน

กำลังยืนมองหาเหยื่อเลยค่ะ

จริงแล้วเสือเนี่ยมันเป็นสัตว์หากินกลางคืนนะคุณ
สัตว์นักล่าเสือสิงโตอะไรเหล่านี้

ถึงออกมาหากินกลางวันขนาดนี้นะคะ

มีกล้องเหมือนกันก็จับภาพความเคลื่อนไหว

เสือโครงมันเดินเข้ามาเหมือนเล่นกล้องด้วยคุณผู้ชม
แล้วก็ไปหยุดยืนบริเวณริมร่องน้ำ
แล้วก็เดินหนีหายไปในป่า

เข้าไปสำรวจพื้นที่ตรงนี้
หลังจากที่พบว่ามีเสือโครงปรากฏตัวนะคะ
เดินเท้าเข้าไปตั้งสิบวันนะคะ

เหลือแต่หัวและอวัยวะภายใน

มีรอยเท้าเสือโครงเหยียบย่ำบนพื้น

นี่คุณดูสิรอยเบอร์เลย
นายมานะเพิ่มภูมิหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
บอกว่าเสือโครงตัวนี้ถือว่าสมบูรณ์มากค่ะ
จุดที่พบอยู่เขตชายแดนไทยเมียนมาร์
แนวจัดการเชื่อมต่อสัตว์ป่าระหว่างประเทศ
ตามข้อเสนอแน่ของคณะกรรมการมรดกโลก
ที่ตั้งใจอนุรักษ์ผืนป่าทั้งสองประเทศ
เชื่อมต่อกันให้เป็นแหล่งอนุรักษ์มรดกโลก